คุณผู้ชมคะกลับมาไทยรัฐนิวส์โชว์
ช่วงนี้เนี่ยมิ้วอยากจะให้เราช่วยกันมองไปข้างหน้า
ว่าหลังจากปิดประชุมสภาในวันนี้
รอโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในรอบที่สามเนี่ย
มันจะมีฉากทัศน์อะไรเกิดขึ้นได้บ้าง

นักข่าวก็พยายามรอทางก้าวไกล
ว่าก้าวไกลจะมีการแถลงอะไรหรือเปล่า
คุณพิธาจะออกมาพูดอะไรไหมปกติจะออกมาพูดนะคะ
แต่ไม่มีแถลงคุณพิธาก็ได้แต่โพสต์ในโลกโซเชียล
ดังนั้นหลังจากนี้ไปขอในส่วนของก้าวไกลก่อนนะคะ
ก้าวไกลควรจะทำอะไรต่อดีคะ
เพราะว่าปิดประตูคุณพิธาแล้ว

ถ้าเขาประชุมกันให้อาจารย์คาดการณ์ทั้งสองท่านเลยว่า

จริงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาคาดหมายได้อยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าก็พูดกันว่าให้ คุณพิธาก่อน
ถ้าไม่ได้ก็เป็นเพื่อไทย
ความตกลงเดิมเนี่ยนะครับมันคือเป็นแบบนี้ คุณพิธาไม่ได้ก็ลองเป็น ค่ะ
คุณเศรษฐาและคุณแพทองธารแล้วแต่เพื่อไทย ใช่ไหมครับ
ผมยังคิดว่า มันตั้งหลักกันที่ที่เพื่อไทยก้าวไกลก่อน ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าขณะนี้เนี่ยเพื่อไทยจะถูกกดดัน
จากสวที่ต้องเอามาเติมบ้าง
หรือว่าเอ๊ะต้องเติมพรรคอื่นเข้ามาไหม ค่ะ
บรรดาพักเหล่านั้นก็เริ่มตั้งเงื่อนไขแล้วว่า
เหมือนวันนี้เนี่ย มันชนะก้าวไกลมาสองรอบแล้วนะ ก็

จากเดิมแค่ว่าถ้า เก้าไกลยอมถอยหนึ่งสองเนี่ยจะโหวตให้เป็นนายก
ตอนนี้ก็ไปไกลขั้นหนึ่งว่ามีก้าวไกลในรัฐบาลไม่ได้

อ่า ทีนี้ผมเรียนว่าอย่างที่ย้ำไปนะครับ
คือคือก้าวไกลเนี่ยตอนนี้สภาพที่เขาโดนมาจนถึงขนาดนี้
เหมือนกับโดนโดนกระทำ นะครับ

ถ้าถ้าหากว่าเพื่อไทยไปไปเอาก้าวไกลออกไปเลยตั้งแต่บัดนี้นะ
ในรอบที่สามเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นพวกเดียวกันกับพวกที่เล่นงาน
ก้าวไกลผมก็เลยมองว่าเหมือนที่พูดในรอบที่แล้วนะฮะว่า อืม
ดังนั้นเนี่ยเขายังคงต้องพยายามตรงนี้อยู่
เพียงแต่ว่า เพื่อไทยเขาจะยังไง
เพราะว่าจริงแล้วเพื่อไทยเนี่ยนะครับเหตุผลมันง่ายมาก
เพราะเพื่อไทยรวมเก้าไกลเนี่ยนะครับ
ถ้ายังจับมือกันอยู่เนี่ย ใครก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้

แต่ว่าถ้าเพื่อไทยปล่อยมือเร็วเกินไปเนี่ย

ผมก็เลยมองว่า ขณะนี้เนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ก่อน
เพียงแต่เพื่อไทยต้องตัดสินใจให้ดี นะครับ
เขาจะพูดแบบนี้เอ๊ะเอาไงดีเรามันได้รอบเดียวนะคุณเศรษฐาเนี่ย
อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าหากว่ารีบปล่อยมือก้าวไกลไป

ผมคิดว่าโอกาสที่เราจะได้เห็นนะครับ
ความพยายามที่จะตั้งรัฐบาลแบบที่เรียกว่า

ก็อาจจะเป็นการต่อรองกับก้าวไกลด้วย
ว่าขนาดไหนที่เรียกว่า จะได้เสียง ที่ที่ที่ก้าวไกลเป็นรัฐบาลอยู่
คือถ้าก้าวไกลเขาเขาเขาเขาเขาวางการเมือง ให้ดีเนี่ย นะครับ

ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเขาจะไปจากรัฐบาลเนี่ย
มันต้องเป็นการไปโดยเพื่อไทยเป็นคนเคลียร์เข้าไป

นั่นแหละครับคือสิ่งที่ถ้าวิเคราะห์อย่างพี่ตุ้มนะ
หนุ่มเมืองจันทร์เนี่ยคือถ้าเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลง่าย
ก็คือก้าวไกลถอยไปเองใช่ไหม
ผมคิดว่า นั่นในเกมของก้าวไกลเขาน่าจะ
เขาน่าจะรู้สึกว่าถ้าจะไปมันต้องโดนกระทำ ใช่
มากกว่านะครับทีนี้สิ่งที่เพื่อไทยได้เปรียบเก้าไกลข้อหนึ่ง
ที่เราค้างกันในรอบที่แล้วนะ
คือต่อให้ก้าวไกลไม่อยู่ใน พรรคร่วมรัฐบาล
ก้าวไกลก็โหวตมือให้แคนดิเดตของเพื่อไทย
เพราะนี่คือหลักการที่ยืนยัน ใช่ไหมครับว่า
มันคือการปิดสวิตช์สวไงด้วยการที่ สส ช่วยกันเลือก ค่ะก้าวไกล เคยพูดไว้แล้ว
พรรคที่รวมเสียงได้เกินครึ่งก็ต้องเป็นรัฐบาล

แล้วยิ่งทำให้ เพื่อไทยเนี่ยยิ่งไปเขี่ยก้าวไกลยิ่งกลายเป็นผู้ร้าย

ผมมองว่าก้าวไกลเนี่ย คง คงไม่รีบ สละเรือเร็ว
แม้จะมีที่บอกว่าจะมีการแก้ไขก็ตามทีเนี่ย

ยังไงเขาก็ต้องยกมือให้กับเพื่อไทยใช่ไหม

แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อไทยเริ่มขยับมาพูดถึงเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง

เสนอเงื่อนไขว่าถ้ามีก้าวไกลก้าวไกลต้องไม่มีหนึ่งหนึ่งสอง
ถ้าเขาขยับตรงนั้นเมื่อไหร่ก็แปลว่ามันนำไปสู่เกมการบีบ
ไม่ให้ก้าวไกลร่วมรัฐบาลด้วย
แล้วอาศัยสปีดิตที่ก้าวไกลเคยพูดมาหนุน

เพื่อไทยเองจะเจอประวัติศาสตร์ทางดิจิทัลกลับมา
เพราะว่าเขาพูดบนเวทีตลอดเวลาว่าจะไม่ร่วมกับพรรคพลังประชารัฐหมอชลน่านถึงขนาดประกาศว่าถ้าค่ะ
ถ้าเกมนี้เขาพูดเร็วเนี่ยตามติการเมืองเนี่ยผมว่าเขาพยายามต่อรอง
แต่ถ้าเขาเริ่มลุกเข้าไปแบบนี้เนี่ย

ชาติไทยพัฒนาด้วยมั้งครับ ค่ะก็เริ่มเกริ่น

พูดแน่นอนแล้ว สามพรรคที่ออกมา ค่ะ
ฉะนั้นแปลว่าเขาขยับหมากแบบนี้แล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขารู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อ
ซึ่งเรื่องนี้ที่น่ากลัวก็คือว่าถ้าผลทั้งหมดเนี่ยสรุปสุดท้ายแล้ว
รัฐบาลประกอบด้วยพรรค เพื่อไทยพลังประชารัฐ ภูมิใจไทย
ชาติไทยพัฒนาประชาธิปัตย์หรือแม้แต่ทั้งรวมไทยสร้างชาติ สมมติว่าอยู่ทางกลุ่มนี้เข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยฮะมันหมายความว่าไอ้ข่าวลือทั้งหลายที่พูดว่ามีดีลลับดีล ลับเนี่ย ที่มี อืม อืม
ก็เป็นข่าวจริงที่มาก่อนซึ่งในตรงนี้ผมว่าเพื่อไทย
ต้องระวังเรื่องนี้ดีๆสลับและขณะเดียวปัจจัยอันหนึ่ง
ในเชิงการเมืองมันดูในสภาอย่างเดียวไม่ได้
เพราะผมว่าต้องดูนอกสภาด้วยอย่างเช่นวันนี้ที่
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็เริ่ม หน้าจอที่หน้าจอเนี่ย
เนี่ยที่ผมรู้สึกตัวนี้จะเป็น ครับ แล้วตัวแปรตรงนี้คือตัว ไปตั้งแต่ช่วงเย็นละ
คือมันมืดก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเยอะแค่ไหนนะฮะ
แต่ถ้ามันเยอะมากขึ้นเรื่อยเนี่ยไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวแปรตัวหนึ่ง
เพราะว่าอย่าลืมว่า ปาร์ตี้ลิสต์ของก้าวไกลนะฮะ
กรุงเทพนี่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือเดินไปสองคนมีหนึ่งคนที่เลือกก้าวไกล ค่ะ
มีนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการที่เขาแลนด์สไลด์มา
รวมมาทั้งหมดเนี่ยพื้นที่ปริมณฑลและกรุงเทพประมาณสามล้านคน
ค่ะ ตัวแปรนอกสภาอย่างประชาชนอย่างเงี้ยค่ะ มีบทบาทขนาดไหนคะนับจากวันนี้เป็นต้นไป
ต้องบอกว่าจริงๆก้าวไกลเล่นเกมแบบนี้มานาน
ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วที่คุณพิธาเดินสายเนี่ยทุกคนก็อ่านออกว่าคืออะไรนะครับ
แต่ปรากฏว่าพอคุณพิธาไม่ได้รับการโหวตครั้งแรกเนี่ย
จำนวนประชาชนที่เข้ามาชุมนุมน้อยกว่าที่คิด อ่า
ฉันน้อยกว่าที่คิดเนี่ยทำให้น้ำหนักของในการต่อรองของก้าวไกล
ในช่วงที่ผ่านมาน้อยเขาเลยลุกเต็มที่เลย ค่ะ
ฉะนั้นเกมลุกทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่ามาจากตรงนี้
แต่วันนี้ความรู้สึกประชาชนผมไม่รู้เป็นไง
ถ้าสมมติว่ามันเยอะเยอะเยอะขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นไง
คนที่ผ่านพฤษภาธมิฬน่าจะตอบเรื่องนี้ได้ดี

คือถ้าโยนมาให้ผมเนี่ยผมก็บอกว่าถ้าหากพยายามจะข้ามช็อตไปที่ ลุงเลยเนี่ย
เราจะได้เห็นอะไรที่ไม่อยากจะเห็นขึ้นมาอีก
ผมนึกถึงตอนสมัยที่ พลเอกสุนาคราประยูรเป็นนายกเลย ครับ
ตอนนั้นคือไม่สนใจเสียงประชาชนเลย นะครับเชื่อว่าเอาอยู่
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วการไม่ฟังเสียงประชาชนนี่
คุณเข็มสอนนะเรื่องนี้จริงที่สุดนะครับเอาง่ายๆครับ
เอาง่ายๆครับรายการที่เคยมีแต่บันเทิง นะครับตอนนี้นะครับก็มา เป็นการเมืองกันทั้งหมด
แล้วก็มันไม่ได้อยู่แค่ชนชั้นกลางติ๊กต๊อกอะไรต่างมันไปทั่วหมด
ผมไปซื้อข้าวแกงไปซื้อกับข้าวแกงถุงในตลาด
ชาวบ้านถามตลอด ชาวบ้านถามแต่การเมือง

ไม่ใช่จำนวนสสแค่สิบคน ไอ้นั่นสิบคนแน่ อืม
แต่ที่เหตุที่เป็นสิบคนก็เพราะว่า
สสแบบปาร์ตี้ลิสต์เรามีแค่ร้อยเดียว

ถ้าสอสอบัญชีรายชื่อมีหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนตอนรัฐมนูล

ครั้งที่แล้วเนี่ยชนะสิบห้าคนนะ
หรือถ้าคำนวณแบบเยอรมันชนะ ห้าสิบ คนนะครับ

ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยนะคือคะแนนที่ก้าวไกลเขามากกว่าเพื่อไทยสามล้านสี่

ในแบบแบ่งเขต พี่ตุ้มก็ทราบว่าแบบแบ่งเขตเนี่ย อืม
ก้าวไกลก็ชนะ เพื่อไทยด้วยนะ
สสเท่ากันหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเก้าล้านกว่า
ก้าวไกลเขาเขาได้มากกว่าเพื่อไทยนะ
ทีนี้คะแนนแบบแบ่งเขตของก้าวไกลเนี่ยเก้าล้าน สี่ เก้าล้านห้าอย่างนี้นะ

แปลว่าอะไรครับ ห้า ล้านคะแนน ของก้าวไกลได้ได้แบบบัญชีมากกว่าแบ่งเขต

ไม่ได้มาจากเก้าไกลไม่ได้มาจากเพื่อไทย
แต่มามาจากภาคอื่นด้วย นะอย่างไปสุพรรณทำไมทำไมกล้าไป ค่ะ

ปาร์ตี้ลิสต์ที่สุพรรณชนะ อาจารย์
สิ่งที่พักอื่นก็ต้องระมัดระวังในข้อนี้นะครับว่า
ว่าก้าวไกลเนี่ยเขาไม่ได้ชนะแค่แบบแบ่งเขตที่คะแนนเท่ากับกับเพื่อไทยนะ
เขาได้คะแนนบัตรสีเขียวเนี่ย เยอะมากกว่าคะแนนแบบแบ่งเขตเนี่ยตั้งตั้งตั้งห้าล้านคะแนน

ดังนั้นผมเข้าใจว่า สุดท้ายเลยเนี่ย มันก็อยู่ที่พรรค เพื่อไทยแหละ
นะครับว่าพรรคเพื่อไทยได้คำนึงถึงเรื่อง พวกนี้มากหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะพอพูด ความรู้สึกของประชาชนอะไรต่างๆนี้มามาอยู่ในการตัดสินใจมากแค่ไหน
พรรคอื่นๆ วันนี้นักข่าวอะพุ่งไปที่พรรคภูมิใจไทย ครับ
บทบาทของภูมิใจไทยนับจากวันนี้จะยังไงบ้างคะ
ภูมิใจไทยผมว่าเสน่ห์ของเขาคือเสียง
จำนวนเสียงที่เยอะพอประมาณนะเพราะการที่ถ้าสมมุติไม่มีก้าวไกลเมื่อไหร่เนี่ย

ในขณะมุมที่สองก็คือว่าถ้าคิดว่าจะไม่เอาก้าวไกล
พรรคแรกที่ต้องชวนคือภูมิใจไทย
วันนี้ภูมิใจไทยก็เริ่มมีความชัดเจนในการตอบคำถามนักข่าว

แล้วก็ดูสีหน้าคุณอนุทินสิครับ

คือสื่อพยายามจะไปลุมถามคุณอนุทินวันนี้

ใช่ไหมครับว่าถ้าหากว่าไม่เอาไม่เอา
ก้าวไกลก็ต้องเอาพรรคที่มีสส

ครับก็คือพรรคภูมิใจไทยนะครับ
ทีนี้เพราะถ้าไปเอาพลังประชารัฐเลยเนี่ย
มันจะยุ่งนะอย่างพี่ตุ้มว่า

ก็ ด้วยความที่กระแส ครับ

คนก็ถามว่าเพื่อไทยตกลงยังไงเนี่ย

สุดท้ายโค้งสุดท้ายก็ต้องตอบว่าก็ไม่รวมกับลุงด้วย

นะครับจะไปเอาลุงพักลุงมาเลยเนี่ย

เพื่อไทยเขาเป็นรัฐบาลทุกสูตรนะคุณเข็มสอน

และขณะนี้โอกาสของเพื่อไทยก็มาแล้ว

น่าจะอยู่อย่างนั้นแหละประเด็นคือทีนี้เป็นนายก
เนี่ยมันต้องเป็นด้วยความสง่างามประชาชนสนับสนุน
ถ้าเป็นในแบบซึ่งดูไม่ใช่พระเอกเป็นผู้ร้ายแบบนี้มันก็คงไม่ดีนะ
มั้ง ผมว่าดังนั้นเนี่ยเขาก็ ถ้าหากว่าเขาไม่ต้องการสมมตินะถ้าเขาไม่ต้องการก้าวไกลจริง
ก็ต้องให้ก้าวไกลเป็นคนลุกไปเอง มากกว่าจะเป็นฝ่ายที่ ผลักไปอืม ผลักไป
ผมเชื่อว่าก้าวไกลจะไม่ขยับก่อน
คือทำยังไงก็ตามทีที่อาจารย์ปริญญาพูดก็คือว่าต้องเป็นถูกกระทำมากๆถึงออกค่ะ
ถ้าไม่นั้นก็ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
ส่วนพรรคที่มีเสน่ห์ภูมิใจไทยนี้คือจำนวนเสียง
แต่พรรคพรรคจริงๆถ้าถ้าพูดกันตามตรงพรรคที่มีเสน่ห์มากที่สุด
คือพรรคพลังประชารัฐ เพราะว่าพลังประชารัฐไม่ได้หมายถึงสี่สิบเสียง อ๋อเหรอคะ
แต่มันบวกสว คือ เกมรัฐบาลเนี่ยมันมีอยู่แค่ขั้นตอนการเป็นนายก ค่ะ อ๋อ

พอพ้นจากนี้ไปเสร็จปั๊บมันจะเหลือเสียงสสอย่างเดียวที่อยู่ในสภา
ฉะนั้นเสียงสสอย่างเดียวเขาต้องการเพียงแค่ประมาณสัก ประมาณสักสองเจ็ดศูนย์ สองแปดศูนย์นี่ก็ตัวเลขสวยแล้ว
เท่านั้นเองครับ แต่ลุงลุงต้องออกไหม ถ้าจะรวมกับพลังประชารัฐลุงต้องออกจากหัวหน้าพรรคไหม
ก็ถ้าจะให้ตะแบงอย่างนิ่มนวล คือคือหลังสีข้างไม่ถลอกมาก
นี้เนี่ยนะ ครับใครเคยพูด ใครเคยใคร มันคือคือความมีเสน่ห์แต่ประชาชนไม่รู้จะยัง ไง
เคยพูดอะไรไว้อย่างนี่ผมเอาคำพี่ตุ้มนะผมไม่ได้พูดเองนะ